ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นความคืบหน้ากรณีของน้องโอ๊ตนะครับ

ปรากฏว่าไปตกคูน้ำแล้วสภาพคือหัวจมไปในคูน้ำเนี่ยนะฮะ

หลังจากที่ช่วงเช้า ยี่สิบ มกราคม
ชาวบ้านไปเจอศพน้องโอ๊ตอายุสิบสี่ครับ

น้องโอ๊ตคือเด็กชายธนากรมาลัยครับ
ทันทีที่ชาวบ้านไปเจอก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วใกล้กันก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ของน้องล้มอยู่ด้วย
ตำรวจโรงพักลำดวนก็ไปตรวจสอบ
ไม่เจอโทรศัพท์มือถือของน้องนะครับ

หรือเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรืออย่างไร
พ่อกับแม่น้องโอ๊ตก็ยังคาใจ

บัญชีเฟซบุ๊กเอยอินสตราแกรมเอย

วันนี้ตำรวจก็เชิญตัวมาให้ปากคำ

ไปหาเพื่อนตอนสี่ทุ่มกว่า
ถ้าบอกเวลาละเอียดก็คือสี่ทุ่มสามสิบนาที

เพื่อจะพากันไปที่บ้านน้องแทนรัก

เอาหลักฐานตรงนั้นมาให้ดูข้อความนี้ครับ
เพื่อยืนยันว่าช่วงดึก สิบเก้า มกราเนี่ย

มาไหมบ้านในแทนใครบ้าง
นี่เขาบอกว่าอะกูมึงไอ้แทน
มึงไปยังสี่ทุ่มครึ่งไปไหมเดี๋ยวไปรับ

ที่ไหนก็มีการคุยข้อความกันอยู่แบบนี้
จากข้อความจะเห็นว่าน้องโอ๊ตทักแชทไปหาน้องยู
ถามว่าจะไปบ้านของน้องแทนเนี่ยสี่ทุ่มครึ่งไหมเดี๋ยวไปรับ
ทุ่มแปดนาทีน้องโอ๊ตพิมพ์ตอบกลับน้องยูว่า
กำลังจะไปเดี๋ยวเอารถแม่ไปน้ำมันขีดเดียวไม่รู้ถึงหรือเปล่า
ตังค์ก็ไม่มีเติมน้ำมัน
นี่ฮะ น้ำมันพอไหมไม่รู้ดิกรรม

ถัดมาครับสี่ทุ่มสามสิบเอ็ดนาที
เห็นว่าน้องโอ๊ตเนี่ยโทรหาเพื่อนผ่านทาง เฟซบุ๊ก หลายครั้ง
แชทเฟซบุ๊กมันโทรได้เห็นไหมฮะมันมีรูปโทรศัพท์อยู่มุมขวาด้านบน
กดโทรหาเพื่อนแบบนี้หลายครั้งโทรออกโทรออกโทรออก
เป็นเวลาเดียวกันกับที่วงจรปิดจับภาพตอนที่น้องขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
และเป็นหลักฐานชี้ได้ว่าน้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปและกดโทรศัพท์ไปด้วย
เนี่ยครับภาพนี้ดูอีกสักครั้งถ้าดูไม่ทัน
เป็นภาพเคลื่อนไหวได้เลยครับนี่ฮะ เห็นไหมไปแล้ว
เขาบอกว่าภาพนี้ที่น้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านกล้องเนี่ยนะฮะ
ทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีน้องโอ๊ตเนี่ยขี่รถไปแล้วกดโทรศัพท์ไปด้วย
คาดว่าคงจะกดโทรหาเพื่อนห่างจากจุดที่วงจรปิดจับภาพได้อีกประมาณสามกิโลเป็นจุดที่น้องตาย
ทุ่มสามสิบสามเป็นเวลาที่น้องโอ๊ตขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านกล้องวงจรปิดเป็นตัวสุดท้าย
ก่อนถึงจุดที่น้องเนี่ยไปมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็หน้าจมคูคลอง
คาดว่าอาจจะโทรหลังจากที่รถตกลงมาตรงจุดนี้แล้วหรือเปล่า
พอเพื่อนรับสายไม่พูดอะไรครับ เพื่อนก็ถามว่าอยู่ไหนอยู่ไหน แล้วโทรมาอีก
แต่โอ๊ตก็ไม่พูดอะไรอีก เหตุการณ์นี้ครับวงจรปิดก็จับภาพได้
คุณผู้ชมดูนะฮะคือเหมือนกับเห็นเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ออกตามหาน้องโอ๊ต
เพราะคิดว่าสงสัยน้ำมันหมดหรือเปล่าเพราะตอนที่เขาจะมาเขาบอกว่า
น้ำมันจะหมดไม่มีตังค์เติมถูกไหมฮะเพื่อนก็ขี่รถไล่ตามกัน
แต่ก็ไม่เจอโทรหาก็ไม่มีคนรับเนี่ยกลุ่มเพื่อนที่ขี่รถผ่านไป
เขาก็เลยคิดว่าสงสัยโอ๊ตคงกลับบ้านแล้วแหละโอเคถ้างั้นแยก
เพื่อนหลายคนที่กำลังสงสัยตอนนี้ก็คือว่าหลังจากที่โอ๊ตตายแล้วโทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือที่ใช้แชทและกดโทรหาเพื่อนเนี่ยมันหายไปไหน
เพราะยังไม่เจอจนถึงตอนนี้ครับ

คือหนึ่งตอนที่น้องโอ๊ตรถล้มไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์อาจจะกระเด็นตกอยู่แถวนั้นแล้วตอนนี้คงจะยังหาไม่เจอหรือเปล่า

ตอนที่น้องโอ๊ตรถล้มไปแล้วเนี่ยตกลงไปในคูน้ำโทรศัพท์อาจจะหล่นบนถนนแล้วมีคนมาเจอแล้วเอาโทรศัพท์ไปไหม
แต่ประเด็นนี้มันก็จะขัดแย้งกันกับคำให้การของเพื่อนที่บอกว่าโอ๊ตเขาโทรหาซึ่งแสดงว่าโทรศัพท์เนี่ยมันต้องอยู่ใกล้ตัวสิหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุถ้าเทียบไทม์ไลน์จากวงจรปิดที่วิ่งผ่านกล้องไปแล้วไปรถล้มตรงนั้นแล้วกดโทรหาเพื่อนแล้วไม่พูดอะแสดงว่าโทรศัพท์ต้องอยู่กับโอ๊ต ถ้ามีคน
เห็นโทรศัพท์แต่อาจจะไม่ทันได้เห็นร่างหรือเปล่าเอาแต่โทรศัพท์ไปเลย
อันนี้ก็สันนิษฐานไว้ สาม ข้อในเบื้องต้นครับ
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้าน
บอกว่าบริเวณจุดที่เกิดอุบัติเหตุเกิดเรื่องอุบัติเหตุตรงจุดนี้เนี่ย
เปลี่ยวและกลางคืนไม่ค่อยมีไฟส่องสว่าง
จะมีคนไปเจอร่างน้องโอ๊ตเนี่ยนะฮะหลายคนได้ยินเสียงรถชน
แต่ไม่มีใครกล้าออกไปดูรู้อีกทีก็เช้าแล้ว

ไม่รู้เลยตอนเช้าผมก็วิ่งไปซื้อของเก่า
พอกลับมาเห็นแต่คนเยอะแยะเลย
ผมนึกว่ามันล้มธรรมดาเนอะ ว่าเขาไปหรือมั้ง
คุณลุงมันมีใครมาจอดดูจอดอะไรก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เห็นมีรถใครเลยครับ
คุณลุงบอกว่าไม่เห็นมีรถใครมาเลย
คุณแซคนัทวินเดินทางย้อนกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งฮะ
ก็หวังว่าจะช่วยในการหาข้อมูลต่างเพิ่มเติม
เผื่อเป็นประโยชน์กับทางตำรวจและทางคดี
จะเจอไหมโทรศัพท์มือถือหาอยู่นานสองนานอืม
เนี่ยฮะ ไม่เจอครับ
และจากการตรวจสอบพบว่าบริเวณนี้มันชันพอสมควร
การเดินขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างยาก
ทางคดีเองครอบครัวก็รอฟังผลการชนะสูตร

ว่าเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุหรือเปล่า

หรือมันมีปัจจัยอื่นไหมอย่างที่บอก
ฆาตกรรมอำพรางไหมหรือใด
ตอนนั้นตอนที่น้องยังไม่ตายยังมีลมหายใจ
มีใครเห็นน้องไหมเจอตัวน้องหรือเปล่า

แล้วถ้าคนคนนั้นเห็นน้องเอาโทรศัพท์น้องไปด้วยหรือเปล่า
เหล่านี้ถ้าหากว่ามีแล้วไม่ช่วย
หรือเห็นแล้วเอาโทรศัพท์ของเขาไป

ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วเรียกพยานแวดล้อมทั้งหมดมาให้ปากคำ